จากผักแล้วก็ไปหาเนื้อสัตว์มาทานคู่กันดีกว่า

เขาก็ไปลุยโครนกันจับปลาได้สด
ก็มาย่างกินกลางทุ่งนาเลยค่ะ อุ้ยเนี่ยเหรอ
บรรยากาศเป็นแบบนี้ เลยเออ โอ้โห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
องศา ชาวบ้านบอกมาทำอะไรแก้หนาวเขาหน่อยก็คือลุยโคลนหาปลาแบบนี้เลย เด็กกรี๊ดไหมเด็กกรี๊ดกราดเลย สนุกแหละเด็กอะสไลเดอร์อยู่
จะรู้ใช่ คือคนถนัดเชียร์ก็เชียร์ไปเนี่ยนั่งดูริมคลองไปนะคะ
แต่ถ้าคนลงไปหาปลาส่วนใหญ่ก็เป็นพี่ผู้ชายแหละ
ดูเสื้อเขานะตอนแรกผมนึกว่าเขาไปฉาปงฉาปูนขึ้นมา
สีมันเป็นสีโทนเลยอะนะคะ
มันเป็นปลาที่อยู่ตามธรรมชาติเป็นปลาจำสินอยู่ไงมันหน้าหนาวอะ
น้ำมันแห้งถูกไหมคะปลามันก็ดำรงชีวิตอยู่ในช่วงหน้าแรงแบบนี้นะคะ
แต่ว่ามันก็หนีไม่พ้นเงื้อมือของมนุษย์นะเป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน

เราเลยไปสอบถามพี่พงชัยคำลือชัยอายุ สี่สิบสาม ปีนะเขาบอกว่ามันเหมือน
กิจกรรมในช่วงหน้าหนาวนั่น แหละ นะมาออกกำลังกายกันแล้วก็ได้ปลาไปทานกันด้วยนะคะเพราะว่าคนที่มาจับปลาในหนึ่งต้องแข็งแรงแหละนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการเอาไปขายได้กำไร โอ้ย ดูดิ
อันนี้ปลาอะไรบ้างเนี่ย ปลาตกใจคือปลาอะไร ปลาตกใจปลาตกใจ
ปลาดุกอุ้ย เอออันนี้อันนี้ปลาอะไร ปลาดุกอุ้ย
เป็นปลาที่ ปลาซ่อนใช่ไหม น่าจะเป็นปลาซ่อนเมื่อกี้ที่ว่า อ่าปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนแต่มันมันซ่อนตัวอยู่ในโครน โอ้นี่ Doctor Fish ปลาหมอ เอ้ยนี่อันนี้ ก็คือ
เอามาทำเป็นอาหารเอาไปปิ้งย่างสดกันแบบนี้เนื้อจะหวานฉ่ำนุ่มเลยทีเดียว
แต่ถ้าได้เยอะขนาดนี้เอาไปขายค่ะ ใช่คือคุณค่ะอากาศมันเย็นถูกไหม โอ้นี่บรรยากาศอย่างนี้นี่
แล้วมาย่างปลากินอุ่นแบบนี้โอ้โห

แล้วเขาบอกวันที่จับได้เนี่ยจับได้ถึงห้าสิบกิโลอะ คุณจะปิ้ง กินยังไงหมด ห้าสิบ กิโลกรัม

เอาไปขายค่ะก็สร้างรายได้กันอีก
บางทีก็ไปแจกจ่ายญาติพี่น้องกันตามวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮา

เห็นแดดเปรี้ยงอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะร้อนนะ
อากาศแบบหนาวหน่อยใช่ไหมเย็นหน่อยใช่ไหม

มีความสุขบรรยากาศดี
ข้าวจี่อีกนิดนึงนี่ครบเลย